มาดูอีกคลิปหนึ่งที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นคลิปวิดีโอขณะที่คณะหมอลำบัวผันทางโส
เขากำลังห้ามปรามคือคนมาชมในงานแล้วทะเลาะกัน
เขาก็พยายามห้ามปรามแต่ถูกอนภัณฑ์ด่ากลับ
และยังมีการคว่างแก้วน้ำใส่หน้าเวที
ทีนี้บัวผันจัดชุดใหญ่อบรมกันด่า
ออกไมค์เลยอบรมออกไมค์กลางเวทีกันเลยทีเดียวค่ะ
นี่นะก็คือเป็นคลิปช่วงที่เขากำลังพยายามว่า
อย่าไปตีกันอย่าไปตีกันนะคะ
เป็นภาพขณะที่คณะหมอลำบัวผันทางโส
ห้ามปรามคนตีกันกลางงานแสดงแห่งหนึ่ง
ก็มีคนนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ทางโลกออนไลน์
โดยขณะที่บัวผันทางโสกำลังแสดงหมอลำอยู่เนี่ย

ก็พยายามประกาศห้ามปรามผ่านไมโครโฟน
แต่ขณะเดียวกันยังถูกกลุ่มอันทภาณเนี่ย

ก็เลยกลายเป็นปะทะอารมณ์กัน

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
กล้องครับกล้องจับด้วยครับกล้องจับ

เอามีอะไรพี่มีอะไร นี่คุยกับนายกนะ
ได้ไหมครับ รายงานตัวด้วยนะครับ
ใครจ้างมา เฮ้ย นายกเลย ถ่ายคลิปหน่อยถ่ายคลิปหน่อย เอาคลิปไปเลย ถ่ายคลิปไปเลย เอาเอา

มือกล้องจับจับภาพไว้เลยครับจับภาพไว้เลยครับ โทรเลย
มาจากไหนโอ้โห เดี๋ยวก็
สิครับพี่ โอ้โห โอ้โหอย่างนี้ไม่น่าคบนะครับผม
ถ่ายภาพไว้ถ่ายภาพไว้

ระหว่างที่เกิดชุลมุนเขาก็เลยต้องประกาศหยุดทำการแสดงเลยนะคะ แล้วก็มีการปะทะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปที่เราต้องดูดเสียงบางส่วนไปด้วยนะคะ
จากนั้นบัวผันทางโสก็ประกาศกลางเวทีบอกเนี่ยเป็นหมอลำมาแล้ว สิบเจ็ดสิบแปด ปี
ไม่เคยเลยที่จะมีใครมาคว่างแก้วใส่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
และก็บอกว่าไม่ควรจะมาแสดงกริยาไม่ดีใส่ศิลปินแบบนี้เลย

คงน่าจะเมาอันนี้ก็สันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะคะ
ลำเขาโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการนะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะ